มันไม่ได้ชนอะ มันจอดท้าย

เดินหน้าไปจะซื้อว่าไปเลยไม่ไปหรอก

เป็นไงครับ อะแล้วก็ ในในคลิปมีไหมอะที่เขาพูดอะ

ชน รถเก๋งชนตูดเขา

ในคลิปเขายังบอกเลยว่ามันตอแหลอยู่แล้ว